ยุคนี้ปากกัดตีนถีบ
ขายของก็อยากจะได้ทำเลที่ดีที่สุด
อยากให้ร้านของเราเป็นที่ต้องตาของลูกค้าที่สุด
พ่อค้าขายเต้าหู้ทอดกับแม่ค้าขายข้าวแกง

ในซอยข้างโรงพยาบาลวชิระนะครับ

ขายของทุกวันก็หากินก็ลำบาก
มันก็ลำบากพี่ขายขอโทษค่ะยังไม่ขาย

ใหม่ค่ะ ถ่ายได้กูก็ถ่าย
ผมไม่ได้ไปทำอะไรผิดไม่ได้ป้นค่าจี้อะไรเขาเลย
พี่ตรงนี้เขาไม่ให้ลูกค้าเพิ่ม แล้วเขา อืม
ดูนะประเทศไทยตายแล้วหากิน
ทำมาหากินสุจริตก็เป็นอย่างนี้
แต่อันนี้มาไล่ไล่อย่างกับหมูกับหมา

คือต้องดูแลตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาแต่งตั้งให้ดูแลตรงนี้นะคะ
ไม่ได้ไปเกะกะใครเลยนะมาดูนี่ ผู้ค้าขายค่ะ
ไม่ได้ไปเกะกะใครเลยนะ

เพราะว่าเห็นเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วเก่าแก่
กับพ่อค้าขาจรขายเต้าหู้ทอด
ต่างคนต่างถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
ในซอยข้างโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเขตดูสิต
ฟังจากในคลิปก็พอจะจับใจความได้ว่า
แม่ค้าเจ้าถิ่นเดินมาไล่พ่อค้าขายเต้าหู้ทอดขาจร
ไม่ให้มาจอดรถขายของในซอยนี้

ห้ามพยาบาลห้ามลูกค้าท่านอื่นซื้อด้วย
โดยแม่ค้าเจ้าถิ่นอ้างว่าเธอมีสิทธิในการสั่งห้าม

บริเวณนี้มีพ่อค้าแม่ค้ามาจองขายของกันเต็มหมดแล้ว
เธอจะนำคลิปที่เธอถ่ายไปร้องที่สำนักงานเขตดุสิต
สำนักงานเขตเขาให้ขายหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราไปสอบถามนะครับที่สำนักงานเขตดุสิต

แม่ค้าที่เห็นในคลิปชื่อเจ๊ออม
ออมเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง
คนเก่าคนแก่ในซอยดังกล่าวนี้แหละ
เป็นจุดที่คลิปเป็นจุดผ่อนผันนะ

ให้ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยตั้งขายได้

ต้องมาลงทะเบียนกับทางเขต

ซึ่งมีผู้ค้ามาลงทะเบียนหมดแล้ว

วันที่ขอความร่วมมือห้ามขายบนขาย

เลยไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายจุดนั้น

วันจันทร์เขาห้ามขายอยู่แล้ว

วันจันทร์เขาเป็นวันที่ขอความร่วมมือแกมห้าม
บนทางเท้าเนี่ยห้ามขายนะครับ

ต่อให้มีที่ว่างก็มาขายไม่ได้นะ